พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีความสำคัญทางภาคเหนือ
แล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ที่เมืองนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ

ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เยี่ยมประสบกรณิกรจังหวัดพิศนุโลก
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี

พระบารมีปกเกล้าชาวพิศนุโลก
บริเวณชั้นสามของศาลากลางจังหวัดหลังเก่า
ซึ่งห้องนี้ยังเป็นที่ประทับแรม

เป็นปฐมพระบาทเหนือแผ่นดินเมืองพิศนุโลก
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง อีกด้วย
นอกจากนี้ยังมีพระสุคน อ่างชำระพระหัตถ์
ที่สงพระพักตร์ ถาดสงพระพักตร์
และของใช้ส่วนพระองค์อีกหลายชิ้น
รวมถึงพระบรมชายาลักษณ์
ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่าง

เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา
พระราชจริยวัตรที่งดงามของพระองค์ท่าน
ทั้งหมดได้มาจากการสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์

โดยวัฒนธรรมจังหวัดพิศนุโลก
เป็นผู้รวบรวมและจัดทำขึ้น
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เพื่อให้ชาวพิศนุโลกได้ภาคภูมิใจว่า

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินภูมิพลอดุลยเดช
กาลที่เก้าและสมเด็จพระราชินีนาถนั้นเนี่ย
ประทับแรมณห้องนี้ถึงสองคืน
ก่อนที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนิน

ต่างๆในทั้งในจังหวัดพิษณุโลก
และจังหวัดใกล้เคียงในมณฑลภาคเหนือค่ะ
ก็เป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกอันหนึ่ง

โดยจัดแสดงเรื่องราวของพระองค์ท่านณ

จังหวัดพิษณุโลกถือเป็นหัวเมืองสำคัญของภาคเหนือ

พระบรมราชินีนาฏถึง สิบสาม ครั้ง
ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ครั้งที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
ครั้งที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด
ครั้งที่ สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ ห้า เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า
ครั้งที่ หก เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ครั้งที่ เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ เก้า เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ สิบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพัน
และครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
เสด็จพระราชดำเนินเหนือแผ่นดินเมืองสองแควทั้ง สิบสาม ครั้ง

ให้ประสบกรณิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จในครั้งนั้นเป็นอย่างมาก
หลักฐานพระบรมชายาลักษณ์ที่ติดไว้ในห้องนี้ด้วย
คือในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่นี้และอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนั้นนะคะ
เรามีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีที่พระองค์ท่านได้มาเสด็จ
ถึง สิบสาม ครั้งที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยท่านก็ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่ตัวเมือง
ท่านก็ไปอยู่อำเภอต่างๆไปเยี่ยมเยือนประชาชน
ในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย
ปลื้มปิติเป็นดีแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ลืม
แล้วก็อยู่ในใจของชาวจังหวัดพิษณุโลกอยู่ตลอด
นะคะและระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอ
ตลอดระยะเวลาครองราชเจ็ดทศวรรษ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้ส่งอุทิศความสุขส่วนพระองค์
ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประสบกรณิกร
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปในทุกพื้นที่
ในถิ่นธุรกันดาลอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยพระวรกาย

พร้อมทั้งพระราชทานแนวคิดและแนวทางไว้มากมาย
ด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงมุ่งหวัง
ให้ราษฎรในรัชกาลของพระองค์มีความผาสุกทั่วกัน
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน